ก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเขามีการโพสต์ตั้งคำถามโดยระบุบอกว่า
อยากพูดในฐานะคนที่เรียนคณะนั้นคณะที่ให้โตโน่เนี่ยไปใช้บริการอุโมงค์น้ำ
แล้วก็วัดค่าปอดก่อนนางจะไหว้
อาจารย์ที่คณะบอกว่าตั้งแต่ปีหนึ่งอุโมงน้ำเนี่ยแพงไม่ค่อยเปิดใช้
แต่เรางงมากกว่าว่านิสิตเข้าไปไม่ได้เรียนรู้อะไรกับอุโมงน้ำนี่เลย
ไม่เคยเปิดให้นิสิตดูแต่โตโน่เนี่ยเข้าไปได้ไม่เสียเงิน
อาจารย์ในคณะก็อยากทำงานเอาหน้านะคะ
ไม่ปรับหลักสูตรการสอนในคณะเลยเชื่อไหม
อาจารย์บางท่านโดนนิสิตประเมินต่ำแต่ยังสามารถสอนต่อได้
เพราะคำว่าพวกเธอไม่รู้หรอกว่าฉันมีอำนาจขนาดไหน
ซึ่งมันแย่มากอุโมงน้ำเนี่ยไม่เคยเปิดให้นิสิตใช้
หรือว่าศึกษาอย่างมากก็แค่เข้าไปดู
ไม่เคยแบบว่าเครื่องเปิดให้นักศึกษาได้ดู

หลังจากนั้นเนี่ยค่ะทีนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันแบบโอ้โห
มากมายกันเลยทีเดียวอะค่ะ
ทางคณะเองนะคะคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของจุฬาเองเนี่ย
เขาก็ออกมาชี้แจงปรมดราม่าเรื่องนี้ค่ะ
ที่บอกว่าคุณโตโน่ไปใช้อุโมงน้ำ
เขาบอกว่าหลังจากที่เข้าไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายใช่ไหมคะ
ทางเฟซบุ๊กเนี่ยเขาก็จะมีการออกมาบอก

โดยโพสต์ภาพนะคะพร้อมกับข้อความระบุบอกว่า

คณะวิทยาศาสตร์การกีฬามีออกรายการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว
นวัตกรรมกีฬาที่ช่วยเสริมสร้างความฟิตให้กับร่างกาย
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีนิสิตเข้าใจงานเพื่อการศึกษา
วิจัยทดสอบทดลองมาโดยตลอด
แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกทัพนักกีฬาไทย
เข้าไปใช้งานได้โดยมีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
นี่เขียนแบบนี้นะคะพร้อมกับมีการโพสต์ภาพเอกสารในช่องคอมเมนต์
พร้อมกับระบุบอกว่านี่เป็นเอกสารที่มีการส่งหนังสือมาขอความอนุเคราะห์จากคณะ
แล้วคณะเนี่ยได้ให้ความรู้ เขาเรียกว่าให้ความอนุเคราะห์
โดยให้คิดค่าใช้จ่ายตามระเบียบ
แต่ว่าล่าสุดต้องบอกว่าโพสต์นี้ถูกลบออกไปแล้วนะคะ
เกี่ยวกับการเข้าไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายที่อุโมงน้ำในคณะวิทยาศาสตร์กีฬาบระบูบอกว่า

เนี่ยคุณหมออาจารย์เจ้าหน้าที่ของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์

แต่ว่าทางคณะตอนแรกที่ออกมาบอก

นี่แหละก็เลยกลายเป็นกรณีที่มันดู พูดไม่ตรงกัน

สือ ที่หยุดมาเมื่อวาน ไม่มีหนังสือที่ขอไป

ทางฝั่งของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย

เขาบอกว่าอนุมัติแล้วก็มีการเก็บค่าใช้จ่ายตามระเบียบ มี เขียนแบบอ่า แล้วมีหนังสือ

หนังสือเลย โอ้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นทางคณะเขาออกมาชี้
แจ้งเรื่องนี้แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าข้อความนี้ก็คือลบ
ออกไปแล้ว ทีนี้เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งของผู้อำนวย
โรงพยาบาลนครพนมบ้างเพราะเมื่อวานเนี่ยมีการเปิดเอกสารกันไปใช่ไหมคะ
งบประมาณต่างรวมไปถึงหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ย
ยังไงกันบ้างอะค่ะก็ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพนมเอง
มีการออกมาเปิดเผยเรื่องของกิจกรรมว่ายน้ำเพื่อการกุศลของคุณโตโน่เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นความศรัทธาของผู้จัดกิจกรรม ทางโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้มีการเรียกร้อง
ส่วนงบประมาณภาครัฐยืนยันเพียงพอในการพัฒนาดูแลบริการประชาชน
แต่ต้องเป็นไปตามระบบของการจัดสรรงบประมาณส่วนการรับเงินสนับสนุนจากการบริจาคเนี่ย
ไม่ได้มุ่งเน้นว่าจะนำไปใช้จ่ายในส่วนใดส่วนหนึ่ง นะคะ
แต่ก็จะนำไปพัฒนาภาพรวมของโรงพยาบาลเพื่อให้มีศักยภาพในการดูแลประชาชนมากขึ้น

คุณโตโน่ไปถึงแล้วไปถึงแล้วนะคะไปถึงแล้ว
ทีนี้เนี่ยตอนแรกอะเหมือนเมื่อช่วงสายสายหรือว่าช่วงบ่ายตอนแรกบอกว่าอะ
เดี๋ยวจะไปดูแม่น้ำโขงเนี่ยวันจริงเลยเพราะจริงจะมีทีมงานลงไปดู
ปรากฏว่าช่วงประมาณสักสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาน้องลงไปละ

ทีแรกเนี่ยที่เป็นข่าวออกมาก็คือจะไม่ไป
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแบบลงไปตรงแม่น้ำโขงนั่นน่ะ
คือวันที่ยี่สิบสองที่จะลงไปไหว้เลย

เห็นแล้วใช่ไหม เป็นหนังสือที่ อืม

ในช่วงสองสามวันนี้

ว่าน้องเขาบอกว่าตัวเขาเองเขาไปทำ

เขาบอกเจ็ดหลักแต่เขาไม่ได้บอกตัวเลขนะเธอ

ฉันก็เคยถามว่าแล้วเธอไปเอางบที่ไหน

ตัวของเขาอะไป อืมแต่ผู้จัดการเมื่อ
วันที่อ่านข่าวของผู้จัดการผู้จัดการบอก
ไม่ได้ ก็มีส่วนของสปอนเซอร์มีส่วนของ เขาเขาก็ตอบวันที่ ใช่เขารู้สึกจะมีต้องเขา
มีใบเก็บมาเลยเนี่ยว่าเขามีใบอะไรมาเลยใช่ไหมเป็นเอกสารว่ามีค่าอะไรเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแบบว่าทั้งหมดตอนนี้ได้ห้าล้าน
คือตอนนี้ได้ห้าล้านบาทแล้ว

ไม่ต้องไหว้กันได้ไหมเอาเงินไปให้เขาเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ

คนไม่สบายใจอันนี้เราพูดกันแบบตรงตรงอืม

อย่างจังหวัดทางเมื่อวานนี้เราก็มีเอ่อ

ก็เข้าใจเครื่องเสียงมีอยู่แล้ว

เต็นต์มีอยู่แล้วจังหวัดไหนก็มีอยู่แล้ว
แต่ก็มาจัดเขาก็ถามอ้าว

แต่รู้สึกจะมีชมรมนกเป็ดน้ำโขงใช่ไหม

เหมือนเป็นคนในพื้นที่ที่เขาว่าอยู่ประจำอะไรอย่างนี้

แม่น้ำโขงไม่ได้เหมือนแม่น้ำอื่นนะเธอ
ที่กลุ่มชมรมนี่นะครับ ไม่เอาทำไมไหว้

จะเป็นวันแมนได้ไง หมายถึงชื่อโครงการ
ก็เขาก็ถามวันแมนเดอร์ลิเวอร์อย่างนี้

หนึ่งคนไหว้หลายคนช่วยใช่ไหม
แต่แม่น้ำโขงมันไม่เหมือนเหมือนอื่นอื่น
ก็ฉันก็บอกแล้วไงว่าถ้าสมมุติมันไปไปตามแบบ

ไม่เหนื่อยมากแต่ถ้าสมมุติคุณไปเจอน้ำวน

อย่างถ้าสมมุติคุณมันดูดลงเลย

เพราะอย่าลืมข้างล่างแม่น้ำโขงเป็นหินหมดน้อง

เพราะฉันจะต้องมีคนเชี่ยวชาญ
แล้วอันนี้ไหว้จากฝั่งไทยตรงพญา

ข้ามไปขึ้นที่โคตบูรณ

ไม่ใช่ค่ะสิบกิโลไหว้ไปฝั่งลาวลูก

ไปถึงพระธาตุพระธาตุปุ๊บก็นั่งรถ

ตรงนั้นอันนั้นคือหนองคาย อ๋อตรงนี้ที่ว่ามีพญานาคองค์ใหญ่ องค์ใหญ่ๆอ๋อโอเคจำได้แล้ว พญาศรีสัตนคราช แต่ดูน้ำหนูดูดูน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ย น้ำจะเชี่ยวอย่างนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้
แต่ถ้าสมมุติเราวิ่งว่ายตามน้ำอะมันจะ ไม่เหนื่อยเท่ากับว่ายสระว่ายน้ำ อ่า
มันคนละแบบกับทะเลทะเลมันตีกลับฝั่งถูกต้องไหมแต่อันนี้มันไปตามน้ำ ล่าสุดกู้ภัยเขาบอกว่า
ว่ายน้ำโขงหนักกว่าว่ายทะเล

ตัวฉันเองอยู่กับแม่น้ำโขงเกือบทุกเดือน
นั่นแหละ อืม